วันที่หนึ่งตุลาคมนี้นะครับทางด้านของกำลังทหารพรานจากสี่กำร้อยที่จะนำร่องเข้าไป
ปฏิบัติหน้าที่ในพื้นที่สามจังหวัดชะแดนภาคใต้นะครับ
เพื่อไปทดแทนกำลังทหารจากภาคอื่นที่ต้องกลับเข้าไปประจำตามกรมกรองของตนเองครับ
หลังจากที่กองทัพมีนโยบายใหม่ครับที่ต้องให้ทหารที่ไม่อยู่ในพื้นที่นั้นออกไปทั้งหมดนะครับ
เหตุผลนี้ต้องมีการอบรมนะครับรวมทั้งมีการฝึกทักษะให้กับทหารนาวิกโยธินที่
ต้องไปพบปากกับชาวบ้านในพื้นที่ด้วยไปติดตามการฝึกของพวกเขาพร้อมกันครับ
ชุดปฏิบัติการกิจการพลเรือนของหน่วยนาวิกโยธินที่ สามสิบสาม กำลังฝึกให้ทหารและอาสาสมัครทหารพรานที่จะลงไปปฏิบัติหน้าที่ใน สาม จังหวัดชายแดนภาคใต้ สร้างทักษะความไว้วางใจจากประชาชน เพื่อลดความหวาดระแวงซึ่งกันและกัน อันเป็นปัจจัยสำคัญที่จะทำให้เจ้าหน้าที่สามารถเข้าถึงคนใน
ปฏิบัติเจ้าหน้าที่จะต้องเข้าไปทักทายด้วยอัธยาศัยที่เป็นมิตรหากพบชาวบ้านมีอาการไม่สบายชุดแพทย์ต้องนำยารักษาไปมอบให้หรือเข้าไปตรวจอาการทันที
เช่นเดียวกับการเดินลาดตระเวนรักษาความปลอดภัยครูจะต้องฝึกวางกำลังตามขั้นตอนที่ได้วางเอาไว้ และต้องตรวจตราสิ่งผิดปกติที่คนร้ายอาจนำมาวางเอาไว้เพื่อลอบทำร้ายครูและประชาชน
ด่านตรวจถาวรจะสลับเปลี่ยนกำลังเข้าเวรตรวจตราตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมง
ควบคู่กับการตั้งด่านตรวจลอยที่จะตั้งตามพื้นที่ต่างๆ
เพียงแต่จะสลับเปลี่ยนจุดตั้งด่านตลอดเท่านั้น
การจำลองเหตุคนร้ายลอบวางระเบิดหรือลอบทำร้ายประชาชน

เพื่อให้กำลังพลมีความพร้อมหากเกิดสถานการณ์ฉุกเฉินขึ้น
การฝึกอบรมรอบนี้จึงมีความสำคัญเป็นอย่างมาก
กับอาสาสมัครทหารพรานนาวิกโยธินประมาณ สามร้อยเก
ที่จะลงไปปฏิบัติหน้าที่เป็นครั้งแรก
ภายหลังกระทรวงกลาโหมมีนโยบายให้ใช้กองกำลังประจำถิ่น
ที่มีความรู้ความเข้าใจในพื้นที่ทำหน้าที่ดูแลความสงบเรียบร้อย
แทนกองกำลังจากนอกพื้นที่
เหนืออื่นใดกำลังพลจะต้องเรียนรู้วัฒ
ธรรม และการปฏิบัติตามขนบธรรมเนียมประเพณีของคนในพื้นที่อย่างเคร่งครัด
เพื่อไม่ให้เป็นเงื่อนไขที่จะนำไปสู่ความขัดแย้ง
และต้องอดทนต่อการยั่วยุอย่างถึงที่สุด
เราจะเน้นย้ำเรื่องความรู้ทั่วไป
เกี่ยวกับขนบธรรมเนียม ประเพณีวัฒนธรรม
ของ ประชาชนในพื้นที่สามจังหวัดชายแดนภาคใต้
ซึ่งกำลังพลของเราส่วนใหญ่เนี่ย

ใจว่าขนบธรรมเนียมประเพณีวัฒนธรรมทางด้านนั้นเป็นยังไง แล้วก็ไม่ไปละเมิดของเขา
การเรียนรู้วัฒนธรรมและยอมรับในสิ่งที่แตกต่าง
นอกจากช่วยลดความหวาดระแวงระหว่างทหารกับประชาชนแล้ว
ยังทำให้ง่ายต่อการแก้ปัญหาความสงบในพื้นที่ได้อีกด้วย
ไพศาล สุขเกลียว ข่าวไทยรัฐทีวี รายงาน